เรื่องราวให้ติดตามกันเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่า
ขนลุกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูพิธีการขอขมาทำลายรังต่อ อุ้ยทำไม
เขาบอกว่าระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยมันเกิดเรื่องราวที่ทำให้
มหัศจรรย์ปนขนลุกขึ้นแต่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรนั้นไปดูกันค่ะ
ไปค่ะค่อยไปไปที่ถ้ำค่ะ
ถ้ำนี้เหรอคะ ใช่ค่ะไปที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือนะคะ
ต้องใช้เสียงนี้อ่านไหมคะเจ็บคอไปหมดแล้วนะคะ
นี่คือ ใช่สถานที่เกิดเหตุค่ะคุณอยู่หมู่ที่ยี่สิบ ค่ำคืนนี้ด้วย
บ้านวังนกน้ำตะบนเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเล่ากันว่ามีคนงานก่อสร้าง
ไปเทปูนทำขั้นบันไดราวเกาะรูปพญานาคและปรากฏว่าได้เกิดลมกันโชคแรงมาก
ทำให้รังต่อหัวเสือขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาทั้งรังเลยค่ะ
โอ้โหคนงานนับสิบนะคะที่กำลังเร่งทำงานกันอยู่
โดนตัวต่อเนี่ยต่อยกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยถึงสองคนด้วยกันในเวลาต่อมา ทำให้เจ้าสำนักปฏิบัติ
อดีตตำรวจมือปราบพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่รวมทั้งลูกศิษย์กว่ายี่สิบคน
ได้มีการร่วมกันทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อที่จะทำลายรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่จำนวนสองรัง
ที่ยังอยู่บนยอดไม้สูงเหนือองค์พระขนาดใหญ่นะคะ
ก่อนทำการจุดไฟเพื่อที่จะเผารังต่อจำนวนสองรัง
การทำลายรังต่อเนี่ยมันเป็นไปอย่างทุลักทุเลมาก
เนื่องจากว่าบริเวณนั้นเป็นเนินเขาสูงชัน
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะถึงจะเสร็จสิ้น
แต่ว่าระหว่างนั้นมันมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้น

ตัวต่อทั้งหมดมันไม่แตกรังออกมา
หรือว่ามันออกมามันก็ไม่ทำร้ายผู้ที่เข้าร่วมพิธีเลย
แถมในระหว่างทำพิธีเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
นั่นก็คือมีพระจันทร์ทรงกรดเกิดขึ้น
เหนือสำนักปฏิบัติธรรมตลอดเลยแบบนี้
นี่คือภาพจริงนะคะคุณผู้ชมที่ถ่ายมานะคะ
รวมทั้งมีหมาหอน
บรรยากาศยามค่ำคืนพระจันทร์ทรงกรดแล้วได้ยินเสียงสุนัขด้วย ลุกถึงหัวเลยอะค่ะ

มันก็เลยสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมากเลย
และภายหลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นลงไป
ได้มีการพรมน้ำมนต์แก่ซากตัวต่อนะคะ
แล้วก็มีการกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรดาตัวต่อทั้งหมด
เพื่อที่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์สลดเหมือนที่ผ่านมานั่นเอง

เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่ฝูงต่อแตกรังแล้วมารุมต่อยคนงานเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องอาถรรพ์ของคนงาน
ที่ก่อนจะทำงานเนี่ยไม่ได้มีการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แต่ยังไงก็ตามนะคะถือว่าเป็นการทำลายให้หมดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีก
แต่ว่าก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

ใช่การทำลายรังต่อเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีการจุดไฟเผาแบบนี้ถูกแล้ว
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าจะต้องมีการขอขมงขอขมา
แล้วก็ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้รู้สึกว่าขนลุกขึ้นพอดี
มีหมาหอนมีพระจันทร์ทรงกฎขึ้นก็เลยเป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้น
ใช่ค่ะเหมือนจะเป็นจอมปลวกเองก็ตามหรือจะเป็นอะไรที่อยู่รวมกันเยอะแบบนี้
เขาก็จะเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรคอยดูแลปกปักรักษาอยู่
บ้านเนี่ยเชื่อว่าถ้าตัวต่อหรือพึ่งเนี่ยไปทำรังที่บ้านไหนบ้านนั้นจะโชคดี